มีอีกเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นที่บุรีรำครับทุกผู้ชมครับ
มีคนที่ถ่ายคลิปได้เขาเอามาแชร์ในสังคมออนไลน์
ไม่ได้หวังจะประจานให้อับอายอะไรหรอก

และอยากบอกให้ทุกคนรู้ว่ามันมี
พวกลักษณะแบบนี้ปะปนอยู่ในสังคมจริง

มีผู้ชายคนหนึ่งเข้าไปที่ร้านขายมือถือกับคอมพิวเตอร์นะฮะ

ดูไปดูไปแบบไม่สนใจใครไม่อะไรเลยว่า

ถ้าดูไปแล้วเกิดอารมณ์ทางเพศ

แล้วก็ออกไปแล้วไปเจอผู้หญิง
เจอเด็กหรือเจอใครในที่เปลี่ยวอะไรเข้า

มีรูปผงรูปหัวดูแบบเมามันเลย

หรือว่าคืออยากดูมากแต่ที่บ้านไม่มีคอม

ดูสิเนี่ยเห็นไหมโอ้โห
ก็ผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คชื่อโตมานนะครับ
ได้โพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิด
ร้านขายมือถือกับคอมพิวเตอร์ในห้างแห่งหนึ่งที่บุรีรำนะครับ
บอกว่าผู้ชายคนนี้เข้ามาในร้าน
ทำทีเหมือนกับมาเลือกซื้อของนะฮะ
แล้วก็เปิดข้อมูลดูหนังโป๊ะ

ดูแบบไม่แคร์สายตาใคร
จะมีคนเดินไปเดินมาในห้าง
มีพนักงานในร้านเข้ามาดูแลลูกค้าอยู่แถวเคาน์เตอร์แถวนั้น

นี่ฮะผ่านไปสักพักหนึ่ง
พนักงานชายในร้านเดินมาเห็นเข้า

คือที่เขาเอามาโพสต์เนี่ย

เข้ามาที่ร้านหลายครั้งมากชอบมองลูกค้าผู้หญิงคือจ้องนาน
ที่สำคัญเอาหนังโป๊มาเปิดดูในร้าน

เสียดายมองหน้าไม่ชัด

พีคสุดตอนลูบหัวตัวเองนี่แหละ

ผู้หญิงเดินผ่านไปผ่านมาแถวนั้นแล้วเขาเกิดแบบ

คือผมว่าคนที่เป็นญาติเนี่ยเห็นแล้วรู้

รู้ว่าใครเพราะฉะนั้นท่านต้องพาเขาไปดูแลรักษา
แล้วอย่าปล่อยมาแบบนี้ปล่อยมาแบบนี้ไปทำอะไรเข้าเนี่ย
คุณเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย

นักงานชายก็มาห้ามแล้วเห็นไหม
ดึงออกมาแล้วก็ไป

เออ